ไว้ เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้ว

หนีได้ไงหนีได้ไงหนีได้ไง
พอผมถามน้องเขาว่า เพราะ ชนมาเหรอ
บอกน้องบอกว่าไม่ใช่มันมีรถเบนซ์คันหนึ่งชนผมแล้วแล้วหนี
พอชนแล้วหนีปุ๊บแล้วพี่คนอ้วนใส่เสื้อสีแดง
ผู้ละเมืองดีครับก็เลยขับตามไป

พอมาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ ว่าน้าทำไมต้องหนี
เขาบอกว่าไปเลี้ยวหัวรถกลับมาเพื่อมาดูน้อง
ทีนี้เขาก็นั่งอยู่แต่ในรถไม่ยอมไม่ยอมลงมาดูผู้บาดเจ็บ ไม่มีที่ไม่มีที่เลี้ยวก็ไปเลี้ยวนู่น ไปเลี้ยวนู่นนะไม่มีที่เลี้ยว ไม่มี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ชื่อของอดีตรัฐมนตรีนะคะทวีไกรคุปนะคะ
อันนี้ว่ากันตรงเลยค่ะคุณผู้ชม
เราก็ลำบากใจที่จะต้องเชิญท่านมาคุยเรื่องนี้
เพราะว่าคราวที่แล้วเรื่องแย่งไหมไม่แย่งไมค์
ก็เป็นกระแสพอสมควรนะคะแทบจะกลบข่าวลูกสาวเลยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับเรื่องที่ดินที่คุณปรินาโดนตรวจสอบอยู่ใช่ไหมคะ
ทีนี้พอมาล่าสุดอันนี้มีเรื่องของอุบัติเหตุ

เพียงแต่ว่าคือมันจะมีประเด็นว่าตกลง
อดีตรัฐมนตรีทวีไกรคุบเนี่ยชนแล้วหนีไหม
อันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ

แต่ทีนี้พอบอกว่าคนชนชนแล้วหนีเตรียมจะหนีเนี่ย
ถ้าเขาไม่ไปเขาไม่อัดคลิปไว้เขาไม่ไปกันรถเอาไว้

คือไอ้พวกต่างเหล่านี้ค่ะที่เป็นคำถามขึ้นมา
ก็เลยทำให้ข่าวนี้เข้ามาอยู่ในความสนใจ
ซึ่งโดยสไตล์ของอดีตรัฐมนตรีทวีไกรคุป
ไปทุกที่ชี้แจงทุกเวทีตอบทุกคำถามนะคะ
เช่นเดียวกันกับวันนี้ค่ะอยู่ในรายการกับเรานะคะสวัสดีค่ะ

ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้
ผมก็ไม่คิดมันเรื่องเล็กกลายเป็นประเด็นใหญ่ไป
ในมุมของอดีตรัฐมนตรีค่ะท่านคิดว่าทำไมทำไมข่าวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่คะ
ผมก็งงหาเหตุไม่เจอ ไม่เคยคิดว่าอย่างนั้นเลยฮะ
จริงที่ไม่สบายใจที่สุดตั้งแต่เป็นข่าวนี่คือเรื่องอะไรคะ

เรื่องนี้ทำให้ผมเสียหายชื่อเสียงมากที่สุดในชีวิตเลย

เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์แล้วมีแถลงข่าวมีตอบคำถามนักข่าวมีอะไรอย่างนี้นะคะ
คือมันยิ่งกลายเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าเอาพูดกันตรงไปตรงมา

คิดยังไงก็คิดยังไงก็อย่างนั้นรู้สึกยังไงก็ว่าอย่างนั้น

ก็เลยกลายเป็นประเด็นหนักเข้าไปอีกหน่อยนึงสำหรับคำพูดต่าง
เอาอย่างนี้ค่ะทีละประเด็นประเด็นใหญ่ที่สุดที่คุณทวีกังวลสำหรับอุบัติเหตุเรื่องนี้คือเรื่องอะไรที่เป็นความเข้าใจผิดหรือเราอยากจะอธิบายที่สุดคะ
เขาว่าผมขับแล้ววิ่งหนีแล้วก็ชนหนี นะ หนีอ่า ถูกกล่าวหาว่าชนแล้วหนี
ตรงนี้มัน ซึ่งอันนี้ข้อหาใหญ่ อันนี้ข้อหาใหญ่ข้อกล่าวหาใหญ่ค่ะ เออ คือ ผมขับรถมาเนี่ยเมื่อกี้แผนที่อันนั้นน่ะขอหน่อยได้ไหม อ๋ออันนี้มันอาจจะดูลำลองหน่อยนะคะที่ใช้กันในทีม นี่นะ ช่วยโคลสมานะ เนี่ยจะเห็นแผนที่ที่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

นะผมจอดดูรถซ้ายขวาวิ่งสวนมาทางนี้นะฮะ

นี่ผ่าน ผ่านเลน ผ่านเลนทางซ้ายแล้วครับ
แล้วก็หัวรถเนี่ยไปอยู่เลนขวาแล้ว

มอเตอร์ไซค์จากไหนมาไม่รู้ครับ
วิ่งมานะฮะวิ่งมาทางเลนซ้ายนี่นะฮะ ค่ะ
แล้วก็อ้อมเห็นรถผมขับมาช้าเนี่ย
จากเลนซ้ายอ้อมมาทางเลนขวาหน้ารถผม

ก็เลยไปเฉียวตรงบังโครนท้าย
บางคนตั้นท้ายล้อหลังนะ ค่ะ

ก็ทำให้รถเนี่ยเสียหลักนิดหน่อย
ท้ายปัดไปข้างหน้านิดหน่อยนิดหน่อยไม่มากอะไรหรอก
นะ นะฮะ หัวหัวหัวรถก็ เฉียงไปทางซ้าย

รถก็วิ่งได้เขาก็ขับไปวิ่งได้
มาถึงสุดสะพานเนี่ยจากนี่มานะ

ชนสะพานซึ่งรถวิ่งไม่เร็วแล้วแหละมันชนปั๊บ

ก็ล้มแผลตรงนี้รถล้มคนก็ล้มด้วย
หัวเข่าก็ถูกพื้นนี่

ผมก็จอดรถนะปั๊บบอกทีผมเบรกเลยนะฮะ

รถวิ่งนี่ก็วิ่งซ้ายก็วิ่งนี่

อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะใช้แผนที่นี้อันนี้เอามาดูเพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่นะคะว่าเอ๊ะ

กำลังจะบอกว่าคือจริงเข้าใจว่าที่ท่านชี้เนี่ย

แต่ว่าถ้าเทียบภาพนี้ซึ่งมันเป็นภาพเก่าเนี่ยนะคะ

จริงแล้วถ้าเราไปเทียบกับคลิปวิดีโอที่ทางมีคนอัดไว้เพื่อเป็นหลักฐานเนี่ยอยู่ด้าน มันจะมีบ้านอยู่ที่อีกหลังหนึ่ง
มันนั่นแหละ แล้วก็ กำลังจะบอก อ๋อแต่ผมไม่ได้แรงเขาแรงเขาเร็วมาก ถ้าผมเร็วนะถ้าถ้าเร็วนะพวกโอ้โหกระเด็นแน่ๆ เรียนสรุปให้ค่ะ คือท่าน
บอกว่าท่านก็มา ตามเลนท่าน

องอ่าแล้วท่านก็มาไม่ได้เร็วเพราะถ้าเร็วคงเจ็บกว่านี้
เรียนสรุปถูกไหมคะ อ่า อ๋อแน่นอนถ้าเจ็บแล้วกลางรถเลย
ถ้าเร็วคงถ้าเร็วคงเจ็บกว่านี้ รถไม่สามารถวิ่งไปถึงปลายท้ายได้หรอก
อ่าทีนี้ทีนี้จังหวะคืออันนี้เข้าใจได้คืออย่างนี้นะคะ
คืออุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดอันนี้ทราบกันแต่ทีนี้ประเด็นก็ไม่ได้อยู่ตรงที่เกิดอุบัติเหตุ
ประเด็นอยู่ตรงหลังจากเกิดอุบัติเหตุ อ่าทีนี้ทีนี้งั้นเดี๋ยวเราดู เอาเนี่ยนะ
ดูภาพไปพร้อมกัน อ่าอีกหน่อยเอาอะไรคะ อีกหน่อยอีกหน่อยนะฮะ
ที่ที่เขาที่เขาให้ข่าวไปนะ ว่า หลังจากเกิดเหตุนี้แล้วนะ นะ อ่า
ผมผมขับไปนี่นะสักห้าร้อยเมตรก็เลี้ยวมีทางเลี้ยวเข้าบ้านนะ
ผมก็เลี้ยวปรับถอยหลังไปที่เดินหน้ามาจอดตรงนี้นะฮะ
เขาบอกว่ามีรถตามวิ่งตามผมไปเลยช่วงนี้นะ
ในข่าวนะ รถกู้ภัยเนี่ยวิ่งตามไล่ตามเลย นะฮะ
วิ่งไล่ตามไปนะฮะ แล้วก็ วิ่งไล่ตามไป ไปขวางรถผมไว้เลย
ตรงหลังจากนี้สามร้อยเมตร นะฮะแล้วก็ตำรวจ นะ อ่า
หน่วยภัยก็แจ้งตำรวจตำรวจก็ไปนะนะ ก็ขับรถมาที่เกิดเหตุนี่นะ
แล้วเห็นกำลังขับ ผมเนี่ยกำลังขับรถ หนีอยู่บนถนนเส้นทางคลองชลประทานนะฮะ
โดยมีรถหน่วยกู้ภัย พยายามขับติดตามเพื่อขวางหน้าไว้
และสามารถขวางหน้าให้จอดไว้ได้ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
แต่คนในรถไม่ยอมเปิดประตูลงมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามก็บอกว่า
ตนเองชื่อทวีไกรคุปต์จะขับรถไปธุระ นะกระทั่งมีเจ้าที่กู้ภัยชาวบ้านและแม่ของเด็กบาดเจ็บ
เดินตามไปต่อว่ามีพฤติกรรมอย่างนี้หลบหนี ตั้งสามร้อยเมตร
แม่เด็กยังไม่มาเลยตอนนั้น นะ แม่เด็กยังไม่มาเลย
นี่บอกแม่เด็กไปด้วยชาวบ้านไปด้วยโอ้โหชาวบ้านจะวิ่งตามไง
สามร้อยเมตรตามรถทันได้ไงไหมหนึ่งนะนะและรถขวาง
นะฮะรถขวางขอโทษเถอะถ้าจะวิ่งหนีเนี่ยนะแหมไอ้เบนซ์สามร้อยน่ะ
ใช้น้ำมันออกเทนสูงด้วย
อันนี้ไปขวางหน้าได้แล้วตำรวจตามไปอีก คืออย่างนี้ค่ะ
ไม่มีอย่างนี้เลยสักอย่างหนึ่งเลยครับ

แล้วเปิดประตูเนี่ยผมได้เปิดประตูใครเลยไม่มีเรื่องอย่างนี้
ผมกลับมานี่แล้วมาอยู่นี่แล้ว
ประเด็นที่ จะบอก ประเด็น อัน นี้ชัดเจนเลย ว่าไม่เป็นจริงเรื่องนี้
ประเด็นที่รัฐมนตรีจะบอกคือไม่ได้หนี
ไม่ได้หนีไปหนีทำไมก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย
ไม่ได้มีรถไปขวางเพื่อไม่ให้รัฐมนตรีหนี

ถ้ามีรถตามนะก็ต้องถ่ายคลิปมาแน่นอนเลย
ถ้า จุดเกิดเหตุอยู่ไกลกันสามร้อยเมตรจริง
ก็ไม่น่าจะเป็นตามข่าวว่าแม่เด็กหรือว่าชาวบ้าน
จะวิ่งกรูกันเข้าไปใช่ไหมคะอ่า

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคืออันนี้ท่านอิงตามข่าวที่เขียน
ก็เลยรู้สึกว่าต้องแก้
โอ้โหข่าวลงไปเนี่ยเขาลงตามข้อมูลอันนั้น
เราไม่ว่าเขาหรอกนะข่าวนะ
ลงแล้วเนี่ยคนเชื่อเลยว่าแหมมันมีตำรวจตามไปด้วย
ขวางรถอะไรงั้นน่าเชื่อมาก
ตามข่าวทีนี้เรียนเอามาเอาตัวท่านค่ะ
คือตอนที่ชนกันเสร็จแล้วท่านเล่า
อย่าเพิ่งอิงข่าวนะเอาตามคำถามจอมขวัญก่อนนะคะ
คือว่าพอเกิดเหตุชนกันปุ๊บแล้วไงต่อ

ไม่เอาตามข่าวไม่เอาตามข่าวเล่าให้ดิฉันฟังได้เลย
พอชนปุ๊บแล้วท่านยังไงคะท่านลงมาไหมคะ

เราต้องรีบไปรีบมาดีกว่าเข้าใจยังอะ

รู้เราจึงหยุดรถเลยนะ

ไม่มีเจ็บอะไรมากมายเข้าใจไหม

ไปนั่นมันมีอยู่อะไรรถก็ขวางทางกันอยู่

รีบกลับรถนะแล้วอย่างที่บอกไป เมื่อกี้ใน อ๋อ ค่ะ

ไปสักห้าร้อยเมตรได้มีทางเข้าผมก็

ตามเมื่อกี้นี้นั่นแหละมีภาพเมื่อกี้นี้
รีบไปกลับรถมาดีกว่าถูกไหมคะ

ถอยอยู่ตรงนั้นดีไม่ดีจะเกิดอุบัติเหตุนี้ด้วย

ทีนี้พอพอกลับรถมาเสร็จแล้ว
ก็ลงไปดูเขาใช่ไหมหรือว่านั่งรอในรถคะ
ไปดูเขาหน่อยไปดูเขาแล้วถามเขา

บอกผมผิดเองให้เขาสบายใจ
ผมรับผิดชอบทุกอย่างแค่นั้นเอง

แล้วมีรถมามาพอดีเลยที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
อ่านะฮะตอนผมนั่งในรถแล้ว

เดินมาจากไอ้ที่ ที่นั่งคอสะพาน

มาอยู่ท้ายรถเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้เนี่ยฮะ

เอางี้นะคะเดี๋ยวเราถ้าถ้า

ต้นต้นชิ้นของของของ
ภาพได้นะคะจะได้เริ่มต้นได้เลยนะคะ

ต่อเนื่องจะดีเลยนะ เดี๋ยวค่อยเบรกนะใช่กำลังจะบอกว่า

เอางี้อะอันนี้เริ่มอันนี้เท่าที่มีคลิปนะคะ

ใช่ ตอนที่ไปในกู้ภัยไม่มาเมื่อกี้เห็นรถมามาทีหลังใช่ไหม ขับมา แล้วตอนนี้กู้ภัยยังไม่มาอะ
รถรถมหารถที่ผมจอด อ่าอย่างตอนนี้เนี่ยคือรัฐมนตรีพอจอดแล้ว
ยังไม่ได้ลงจากรถใช่ไหม

ตอนนี้ผมไปนั่นแล้วผมมานั่งที่รถพักรถนาย

ไปดูแล้วก็มานั่งพักรถนะรถไอ้กู้ภัยไม่มา
แล้วเมื่อกี้เห็นเลยไหมนั่นแหละมารถมันจอดอยู่นี่แล้ว
คือที่เห็นนั่งอยู่ในรถเนี่ยคือลงไปแล้วรอบนึงแล้วกลับขึ้นมาใช่ไหมคะ

ใช่แล้วมานั่งในรถแม่กู้ภัยจึงมาเห็นพอดีเลยที่ถ่ายไว้เมื่อกี้เนี่ย
แล้วจอดตรงนั้นแหละนะแล้วเด็กก็เริ่มเดินจากจากที่ผมไปหาเขาที่ตรง
นี่คนเจ็บเสื้อเขียวใช่ไหมคะ

เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมเด็กน้องที่เสื้อเขียว

เขาก็ยืนอยู่แถวนี้แล้วแหละแล้วทีนี้พอกู้ภัยมา
อันนี้กู้ภัยมาแล้ว ถูกนะคะ
นั่นแหละนี่ นี่เขาเดินมาจากโน่นจากอีกฝั่งนึงมานี่แล้ว อ่า อ่า
นั่นแหละ กู้ภัยมาแล้วก็ไปนั่งทำแผลที่นั่น
ผมก็ลงจากรถไปดูเขาทำแผลเห็นผ้าสกปรกมากเลย
เก่ามากสกปรกมาก จะติดเชื้อด้วย ผมบอกว่า
พูดกับน้องน่ะนั่งรถผมเลยนะเนี่ยบ้านใกล้ๆนี่เองนะ
รีบไปดีกว่าแผลสดเนี่ยมันได้หายเร็วเขายังไม่พูดอะไร

นิดเดียวก็รีบมีไหลมากันเองไม่ได้ไม่ได้ชนถูกแผล
เป็นเพียงล้มมาถลกไอ้ตรงพื้น นะผมพูดอยู่นานนะ ขอร้องเขา

ผมพยายามบอกว่าไปก่อนก็ได้หรือแม่ตามนู่นก็ได้เนี่ย
แม่ยังไม่มาเลยแล้วบอกแม่ตามไปโน่นได้ยังไงตอนชนน่ะหมอยัง
เอาตามนี้ก่อนเอาตามภาพก่อน นี่แหละนี่

แล้วรถเนี่ยสกปรกมากเคลือบน้ำมันเยอะแยะเลย
นี่เนี่ยผมมาแล้วมาที่รถแล้วแหละ ใช่
พูดนานมากอ้อนวอนเขาให้ไปโรงพยาบาลนำผมไป
ท่านเห็นเหรอคะว่าอุปกรณ์เขาสกปรกขนาดนั้น
เห็นสิก็มองเห็นน่ะรถก็เปิดท้ายอะ
คราบน้ำมันเยอะแยะอะไรลุงรังไปหมดเลย

ไม่เขาอาจจะเก็บอุปกรณ์หลายอย่างแต่ว่าไอ้ไอ้
ไม่ใช่ ไม่มีอุปกรณ์อะไรหรอกไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอก อุปกรณ์
มีอะไรไม่รู้เขละน้ำมันเยอะแยะเลย
สกปรกผ้าสกปรกเลยใช้หลายครั้งแล้ว
ตอนนี้ที่ที่อธิบายอยู่ก็คือแบบว่าคือไปเลี้ยวไปเลี้ยวตรงนู้น

ใช่แล้วมาจอดตรงนี้กลับมาจอดไว้ตรงนี้
ค่ะดิฉันถามท่านตามคลิปนะดิฉันถามท่านตามอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยเล่ารายละเอียดนะคะเอาตามนี้ก่อน อ่า

ทีนี้ในส่วนของการหนีบอกไม่ได้หนีนะไปเลี้ยวมา
แล้วก็อยู่รอจนเห็นกู้ภัยมาทำแผล
ทำแผลก็ไป เข้ามาทีหลังผมมาก่อนแล้ว
พอเห็นเขาทำแผลก็ไปสังเกตว่าอุปกรณ์เขาเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อุปกรณ์หรอกผ้าพันแผลน่ะเป็นผ้าที่ใช้แล้ว
ก็ใช้อีกแน่นอนดำมาก

ความจริงไอ้ถุงนี่สิบกว่าบาทเองนะ
ไม่แพงเลยแต่ทำไมผ้านี่ไปพันอย่างนั้นแล้วแผลมีด้วยเชื้อมันจะเข้า
ค่ะเขาจะเอาของเก่ามาใช้ทำแผลได้เหรอคะ
โอ้โหมันแหมผมจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงแล้ว
ในรูปก็เห็นเลยไม่ขาวไม่ขาวเลย
ดูในรูปสิเดี๋ยวไม่เห็นชัดเลยไม่ขาวเลย
มีตอนหนึ่งเขาถ่ายไปถึงเท้า
ไม่ขาวเลยคล้ำละมากเลยในรูปยังเห็นเลย
แหมผมพูดได้ไง อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะคล้ำเลยฮะ
ใกล้เนี่ยเขาจะมีไอ้ที่ผมดูมาเมื่อเมื่อเมื่อเที่ยงนะรายการนั้นอะ
แต่เขา ผมจะชี้ดูเลยเนี่ยคำเลย
คืออันนี้คือ ไม่เห็นทางนั้นไม่เห็น
คุณทวี เอาแหละไม่ใช่ประเด็นนะนะ
เป็นประเด็นเพราะว่าเพราะว่าทางทางกู้ภัยเขาก็แถลงนะคะเขา

เป็นประเด็น ไอ้ผ้านั้นไม่อยู่นะฮะที่โรงพยาบาลเก็บหรือเปล่าล่ะถามพยาบาลดูว่านั่นไหม สืบได้นี่ ไม่ไม่ เข้าใจกันไม่จะบอกยังยังไม่ได้บอกว่าใครผิด
จะบอกว่าข้อมูลสองชุดไม่ตรงกัน
ทีนี้คุณทวีก็คงพูดด้วยความเป็นห่วงถูกไหมด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละ แน่นอน
ของเก่าใช้ไม่ได้ของสกปรกใช้ไม่ได้เขาต้องรู้สิคะ
เดี๋ยวนี้นะรถกู้ภัยเนี่ยนะ มันไม่เหมือนอย่าง

ด้วยตัวผมเองเลยผมขับรถเล็กซัสนะ
ถนนเพชรเกษมไม่ไกลจากนั้นเท่าไหร่หรอก
รถไปชนท้ายรถท้ายรถสิบล้อ
ผมก็หักเฉไปวิ่งตกคลอง
ตำรวจเรียกกู้ภัยมาเอารถผมขึ้นไป
ไปที่อู่ซ่อมสิบกว่าเมตรสิบสิบกว่ากิโลนั่นเอง
คิดสองพันห้าบอกโอ๊ยทำไมแพงงี้ล่ะ
รถที่เขาจ้างกันมานะระยะนี้ไม่เกินพันห้าหรอก
ผมพูดอย่างนี้เลยผมจะมองผมไม่ชำรุดเลย
หนึ่งนะนะทำไมเด็กไม่ยอมไปต้องรอแม่
แม่ก็อาจจะบอกก็ได้เฮ้ยแพงอย่าไป

ตอนเด็กไปนะผมไปเจอที่นู่นนะ

แม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถกู้ภัย

มันมีอะไรแอบแฝงเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก

ไม่ใช่ให้สังคมได้รับรู้ด้วย
ผมเป็นคนอย่างนี้ เข้าใจเดี๋ยวแต่

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะมันมันก็ยังมีประเด็นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้รายการมาพูดไม่หมดเลย แล้วก็แล้วก็โดยเฉพาะนะคะเรื่องของกู้ภัยกู้ภัยเองก็มีการ
แถลงก็คือแถลงอธิบายงานของเขานะคะแล้วก็ว่ากันก็คืออธิบายจุด ที่ โอ้หลักการ ดีมากๆนะ แต่ มี ฮะ หลักการดีมาก แต่หลักการน่ะ แต่ก่อนเป็นอย่างนั้น ดิฉัน พักก่อนดีกว่าดิฉันพักก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงหน้า
แต่เดี๋ยวนี้มันแอบแฝงผลประโยชน์ อย่างที่ผมพูดอ่าสักครู่ค่ะ
ผมไม่ค่อยได้ยินนะ ได้ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะคุยกันกับผู้จัดการฝ่ายกู้
สว่างราชบุรีนะคะ คุยกับคุณวิไลวงศ์ประเสริฐนะคะ เพราะว่าก็มีประเด็นเพราะว่ากู้ภัยเอง ก็ มีการ ค่ะ อะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันถามให้ ค่ะ ค่ะส สว่างราชบุรีค่ะ อะสวัสดีค่ะคุณวิไล ค่ะเอาเลยเอาประเด็นที่อยากจะชี้แจงก่อนเลยค่ะเอาเรื่องเอางี้ค่ะเอาเรื่องความสะอาดไอ้ รถ ที่ไปเป็นรถอะไรนะของ ใครนะของ ใครนะ กู้ภัยของใคร ที่รถคันนั้นน่ะกู้ภัยของ ใคร อ่า ครับผมสวัสดีครับ เรื่องอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ
ครับผมเอาเลยนะครับ ผมอยากจะชี้แนะอย่างนี้นะครับหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีโดนอบรมมาอย่างดีนะครับ ค่ะ
โดยผ้าพันแผล ถ้าเกิดคนมีความเชี่ยวชาญ จะรู้เลยว่าผ้าพันแผลที่ใช้แล้วที่โดนเลือดสีจะเป็นยังไง
แล้วไปซักมาแล้วจะสีเป็นยังไงนะครับในตอนนี้ผมท้าได้เลยอุปกรณ์ทุกชิ้นในรถกู้ภัยของที่นี่
ถึงเป็นกู้ภัยที่ไม่รวยไม่เหมือนปเต็กตึงอย่างที่เอ่ยมา
แต่ผมก็มีกำลังทรัพย์ที่พอจะอุดหนุนน้อง
ที่อุปกรณ์ขาดแคลนให้มารับได้ที่สำนักงานนะครับ ค่ะ
ทางนี้ทางนั้นลดเหมือนกันนะครับ
ที่ท่านมองเข้าไปอะน้ำมันเยอะแยะไม่ใช่ครับ
ข้างในรถคันนี้มีอุปกรณ์เครื่องถ่านอยู่ด้วย
อุปกรณ์ตัดถ่างใช่ไหมคะ อ่า ภายในครับผม แล้วรถคันนี้ผมกล้าท้าเลยว่า
เป็นรถที่ดูแลดีที่สุดของอาสาสมัครนะครับ ค่ะ
มูลนิธิผมมันยากจนไม่เหมือนมูลที่ใหญ่
ในฐานะคนชอบชอบกันไม่น่าใส่ผมถึงขนาดนี้ เอางี้ค่ะ

วันที่ไป ดูเหตุการณ์ใช่ไหมคะว่าไม่ได้มีปัญหาและอุปกรณ์ขาดแคลนอุปกรณ์เก่าอุปกรณ์ไม่สะอาดไม่มีปัญหาตรวจสอบกัน
แล้วใช่ไหมคะ อ่าแล้วทีนี้น้องๆอธิบายไหมคะว่ามันมันมีมุมไหนไหมที่ที่อาจจะทำให้คนนอกนะมองเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันสะอาดไหมมันของใหม่หรือเปล่า ครับผม
ไม่มีหรอกครับ รถที่มานี่นะครับ ทุกคันไม่ได้จ้างอาสาวิ่งด้วยใจนะครับ เงินเดือนไม่มีอาศัยเวลาว่าง
พอส่งพอได้รับแจ้งเหตุก็วิ่งออกมาช่วย ค่ะ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งซึ่งเรียนพยาบาลเทคนิครถเก๋งสีขาว
วิ่งเข้ามาช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับถามตรงตรงเลยว่าผมเนี่ยไม่มีอะไรกับ
คุณทวีนะครับผมรู้จักท่านดี นะครับ รู้จักท่านดีเลย
ท่านเห็นหน้าผมท่านต้องร้องอ๋อกันแล้วกันเจอกันบ่อย แล้วก็หลายๆท่าน
โดยเฉพาะริ้วล้อของท่านผมรู้จักหมด เพราะฉะนั้นพูดอะไรกันมา
ก็ได้ค่ะคุณวิไลคือว่า
รถที่ใช้เนี่ยคืออุปกรณ์มันมีอุปกรณ์ในการใช้ตัดถ่างด้วย
คนนอกมองเข้าไปก็อาจจะเห็นมันมีน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่

คือยังไงยืนยันมูลนิธิยืนยันว่าอยู่ในมาตร
สแปนบอร์ดตัวเป็นหมื่นเราก็ให้อาสาใช้นะครับ
เราไม่เคยห่วงแล้วเราทำงานระบบพูดง่ายว่า
ไอ้ที่พูดมีผลประโยชน์อย่าไปเชื่อไม่มีครับที่นี่ทำด้วยใจ
หนึ่งในจังหวัดราชบุรีมูลนิธิผมไปถามดูได้นะครับ
มีแต่เอื้อมีแต่ให้ให้กับให้ผมบอกเลยครับ
ให้แล้วจะคิดว่าแม้กระทั่งทุกวันนี้ผู้ป่วย
ผมมีทั้งหมดวันสามลายเจ็ดลาย
ผมคิดเงินเขาบ้างไหมอ่า
วิ่งฟรีนะครับทุกวันนี้วิ่งไปถึงภูลุง
วิ่งไปถึงหนองกวางวิ่งไปถึงโพหักนะครับ

เราไม่ได้คิดเงินคิดทองนะครับ

คือเหตุการณ์มันมีบอกว่ามีรถกู้ภัยเนี่ย
ขวางรถคุณทวีเอาไว้เพราะว่าตามข่าวนะตามข่าว

ไล่ตาม อ่า เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
คือทีนี้ได้ถามค่ะได้ถามน้องค่ะแป๊บนึงค่ะคุณทวี
ได้ถามน้องน้องไหมว่าตกลงแล้วเนี่ยน้องน้องที่ไปตอนนั้นเนี่ย
ตกลงมีใครเห็นว่ารถรถเก๋งคันนี้พยายามจะหนีหลังจากเกิดเหตุการณ์ไหมค

เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณทวีแป๊บนึงนะคะค่ะ

ถามแล้วครับผมสอบถามเรียบร้อยแล้วผมไปที่เกิดเหตุด้วยนะครับ

ผมเข้าใจอย่างนี้คุณทวีเองเนี่ย
แกกลับรถแกเข้าใจว่าผู้บาดเจ็บอยู่ในรถคันนี้
แล้วรถคันนี้ก็ไม่รู้ได้ยินแต่เสียงแตร
บีบทำไมบีบจนเขาสงสัย
เขาก็เลยจอดจอดจนล้อซ้ายจะตกอยู่แล้ว
พอลงมาก็ไม่รู้ที่แท้คุณทวีบอกว่าอ้าว

เพราะจริงลักษณะไปโรงพยาบาลจะไม่ไปทางนี้นะครับ ต้องไปอีกทางหนึ่ง ทีนี้ไปทางหนึ่งวิ่งไม่ถึงสามเกียร์ถึงเลย ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะแล้วหลังจาก ค่ะแต่ก็ก็คือสรุปว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้บอก
ว่าคุณทวีพยายามจะหนีแล้วรถกู้ภัยพยายามจะขวางคุณทวีเอาไว้

ผมบอกเลยว่าในด้านกฎหมายนี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่

กู้ภัยดูแลคนเจ็บเก็บคนตายอย่างเดียวครับ
แล้วแล้วตอนตอนที่ประถมพยาบาลเสร็จแล้ว
นี้มาอีกอีกอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ตอนปฐมพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ยกู้ภัยพาน้องคนเจ็บไปโรงพยาบาล หรือว่าน้องเขาเขาไปกับคุณแม่เขาเองคะ อ๋อน้องเขาประสงค์เขาไปเองครับ ไปเองไม่ใช่ว่าค่ารถแพง อ๋อ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะทำไมแล้วทำไมเขาคุณทวีแป๊บเดียวค่ะ
แล้วทำไมเราถึงไม่ได้ให้น้องเขาไปกับรถปฐมพยาบาลเลยล่ะ
บอกแล้วครับเราบอกแล้วให้ไปเขาไม่ไปครับ

เขาเจ็บเยอะไหมคะน้องเนี่ยจากที่ประเมินด้วยสายตาตอนแรกอะค่ะ
ถลอกตามแขนตามขาตามขา
กับผมเนี่ยเอาคนเจ็บเนี่ยไปเชือด
แล้วผมจะรู้เห็นกับโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่า
หน่วยผมยืนยันทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ
น้องทุกคนผ่านการอบรมเป็นอย่างดี
ส่วนหนึ่งที่ผมต้องออกมาพูดเพราะว่า
น้องทุกคนฝันกำลังใจอยู่ที่ไหน
ช่วยก็ไม่ได้ตังค์และแถมยังมาโดนสังคมประนามอย่างนี้อีก

น้องเนี่ยพูดได้เลยว่าบางคนก็ท้อ

วิไลเพราะฉะนั้นคือการที่ไม่ได้ไปส่งโรงพยาบาลคือเป็นความ
เป็นความต้องการของคนบาดเจ็บเองนะ อ่าคุณวิไลถึงสุดท้ายเพิ่มเติมค่ะ ถูกต้องครับ
ให้ปิดท้ายอยากจะเพิ่มประเด็นอะไรสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ
ก็ผมก็อยากจะพูดว่าบางอย่างที่จบแล้วก็น่าสมควรจะจบนะครับ
นะครับท่านทวีนะครับเพราะว่าได้แล้วก็คนบ้านเดียวกัน
ผมก็ลูกเกิดโพธาราม ค่ะ นะครับ ผมก็ทำความดีให้กับคนโพธาราม
ใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยวินิตวังตานอย่างนี้
ท่านประวิทย์กิจประทุมนี่ผมรุ่นนี้ก็เลยรู้ดีว่าใครเป็นใคร ค่ะเอ๊ะ
ไหนไม่ดีก็ไม่สมควรพูดอะพูดอย่างนี้

แล้วน้องก็จะมีขวัญกำลังใจคนโพธาราม

จะได้รับความเอื้อเฟื้อจากน้องกู้ภัย

คือคุณวิรัยกับคุณทวีนี่รู้จักกันไหมคะ?

คุณทวี คุ้นหน้าคุ้นหน้าคุณวิไลไหมเนี่ยเนี่ย ไปงานบ่อย

เจอเจอกันหลายรอบไหมคะคุณวิไล

หาเสียงเจอแทบทุก ไฟ แล้ว เจอเนี่ยคุณทวีตบไหล่ผมด้วย ไม่ อ่า
เป็นไงเหนื่อยหน่อยเลย นะพัก นี้นะเหนื่อยหน่อยหน่อยเอาละ นี่ไม่ใช่ประเด็นของที่เรา

จอมขวัญได้ประเด็นที่เกี่ยวข้องนะ
เดี๋ยวถ้ามีประเด็นอื่นเพิ่มเติม

เจ้าหน้าที่ของของทางมูลนิธิอีกคนนึงนะคะ

ฝากนิดหนึ่งนะครับว่าถ้ามันจบก็ขอให้จบไปเถอะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวจบวันนี้แล้ว ที่เขาสนับสนุนกู้ภัยอยู่

อยู่ญี่ปุ่นเสนอตัวมาช่วยนะครับผมพูดอย่างนี้ผมบอกไม่ถึงขั้นนั้นหรอกมันจบแล้วมันจบแล้ว

เมื่อกี้เขาบอกแล้วใช่ไหมเขาว่า
เขาเห็นมีลูกน้องก็เห็นรถผมไหมตอนที่ชนเห็นไหม ประเด็น
ประเด็นที่ถามก็คือประเด็นว่าตกลงคุณทวีอะหนีไหมแต่ว่าคำตอบเนี่ย
ก็คือบอกว่าคงเป็นคือเรียนสรุปความนะคะคือเข้าใจผิดกัน
เพราะว่าคุณทวีตามรถเข้าไปเพราะเข้าใจว่าผู้ป่วยน่ะเอ่อ
คนเจ็บน่ะไปรถคันนั้นถูกไหมคะ อ่า ใช่แล้ว
ก็นั่งอยู่รถคันนั้นผมสงสัยทำไมรถคันนั้นไม่พาไปสักที
นั่งตั้งนานเขารอแม่รอแม่เขาเพราะว่าแม่ก็อาจจะรู้ว่า
ค่าบริการแพงเขาจึงไม่ไปไง เข้าใจยัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วไง ผมไม่เข้าใจทำไมไม่ไปเนี่ย เขาอธิบายแล้วเนาะ
ผมเพิ่งมารู้นี่เองอะ แม่ก็พาไปเองรอแม่แม่พาไป
ไม่ต้องมาเสียตังค์ไอ้ตรงนี้ ไม่ไม่อันนี้อันนี้แล้วแต่ต้องเป็น

ผมเจอมาแล้ว ทีนี้ค่ะในส่วนของอุปกรณ์ต่างของเขาเนี่ยนะคะ
เขามีคำอธิบายแล้วนะ เอาแหละในท้ายรถไม่มีอุปกรณ์
พยาบาลแม้แต่ชิ้นเดียว มีแต่เครือข่ายไปหมดเลยไอ้ไร
ไอ้ตุ้มเหล็กนะนะน้ำมันเคลือบหมดเลยเต็มหมดเลย
พื้นแน่นอนดีผมได้ถ่ายรูปไว้มายืนยันนะผมไม่ใช่คน มันมีกล่อง
ที่เราอาจจะไม่ได้อ่ามันมีกล่องมีตู้อะไรที่เราไม่เห็น ผมไม่มาคนให้ร้ายใครหรอก
ไม่มีประโยชน์อะ อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพักสักครู่

อ่ามันมันมีประเด็น ด้วยว่า อะ ผมไม่ได้มีอะไรกับเขา
แต่เห็นอย่างนี้บอกอย่างนี้แหละให้สังคมได้รับรู้ พักแป๊บเดียวพักแป๊บเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องที่เรื่องที่เรารู้สึก นี่สำคัญเนี่ย
เรื่องที่เรารู้สึกไม่พอใจว่าทำไมต้องมีคน อันนี้นะก็ไม่พอใจ
ผมตรงนี้นะที่ไปว่าตรงกับเขานายจึงแชร์เชอกันใหญ่เลย
เดี๋ยวประเด็นนี้ด้วยเรื่องโซเชียลมีเดียสักครู่ค่ะ

ค่ะเดี๋ยวเราจริงเราจะคุยเรื่องของโซเชียลมีเดีย
เรื่องภาพเรื่องหลักฐานด้วยแต่คุณทวียังอยากจะย้ำอยู่ว่าไม่ได้หนี
ไม่ได้หนีครับนี่นะฮะ นะฮะเมื่อกี้ผมอ่านไปแล้วนะฮะ
หนังสือแบบนี้ทุกฉบับเลยครับ
เพราะฉะนั้นสรุปความเลยค่ะไม่ต้องอ่านแล้วเราอ่านไปแล้วค่ะเชิญค่ะ
มูลที่นะฮะสว่างราชบุรีนะฮะ
คู่กรณีผมกำลังขับรถหนี
หลังจากได้รับแจ้งทางตำรวจสายตรวจ ได้พบรถคันดังกล่าวเนี่ยกำลังขับ หนีอยู่บนเส้นทางเลียบคลองชลประทาน โดยมีรถหน่วยกู้ภัยพยายามขับติดตามเพื่อขวางหน้าไว้ และสามารถขวางรถ ให้จอดไว้ได้ห่างจากจุดเขตสามร้อยเมตร อยากจะถามว่าจริงไหม มีรถกู้ภัยเนี่ยไล่ตามผมและขวางหน้าผมอะจริงไหมครับ ตอบผมหน่อย
เมื่อกี้เขาก็ได้ช่วยอธิบายไปแล้วนะคะ

ที่คุณทวีเข้าใจว่ารถคันนั้นมีผู้ป่วยอยู่ถูกไหมคะ
ไม่เกี่ยวนี่รถตามรถผมตอนที่ชน

เดี๋ยวนะคะถ้าคุณทวีจะเอาตามข่าวนี้
คุณทวีต้องไปที่ต้นทางที่เป็นคนให้ข่าว

กู้ภัยก็อธิบายแล้วไงคะว่ามันเป็นคนละชุด

คุณทวีจะเอาแค่ประเด็นนี้นะงั้นที่ฉันจะไม่ไปประเด็นอื่นแล้วนะ จะได้ชัดเลยว่ามันไม่มีรถเนี่ยเพราะผมไม่เห็นรถอันนี้เลย
ไม่ได้เปิดกระจกเลยไม่เห็นตำรวจเลย

รู้สึกว่าตัวเองถูกนำภาพไปตัดต่อ

ข้อเท็จจริงถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเนี่ยค่ะ
คือภาพภาพเนี้ยมีคำอธิบายต่างไหมอ่า
ภาพนี้นะเป็นภาพที่ผมขับรถมา
ขับรถกลับมาแล้วมาจอดครับ ค่ะ
จอดรถจอดนั่นปั๊บเดี๋ยวรถอันนั้นวิ่งเข้ามารถ นะฮะ
นี่นี่เป็นภาพที่ผมขับขับมาจากกลับมันด้านมาจอดนี่ นี่ อ่า

เนี่ยจอดอยู่นี่แล้วรถนั้นก็เพิ่งเข้ามาเข้าใจหรือยัง
คือคุณทวีค่ะคุณทวีต้องดูในคำพูดต้องฟังคำพูดแล้วก็ดูด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณทวีจะได้อธิบายตามที่คุณทวีอยากจะอธิบายคืออย่างนี้ค่ะ
กำลังจะบอกกำลังจะบอกว่ากำลังจะบอกกำลังจะบอกว่า
น่าจะเป็นช็อตนี้ที่เข้าใจกันผิด
คือเนี่ยค่ะคุณทวีคือกำลังจะบอกว่าช็อตนี้นี่แหละที่อาจจะทำให้เข้าใจผิด
ก็คือว่าเห็นไหมคะในในคลิปเนี่ยมันจะมี เข้าใจผิดที่ว่าว่ารถคันนั้นน่ะ
มีเด็กอยู่ในรถคันนั้นเพราะเห็นนั่งอยู่ท้ายรถแล้วหาเด็กไม่เจอเห็นรถจอดตรงนี้ ค่ะ
ผมขับรถมาจอดทางท้ายรถเขาบีบแก นิดเดียวคือเราเราเราคุยกันเนี่ย
ยังไม่ได้ฟังไม่ได้ไม่ได้ดูคำพูดในนี้คือคลิปนี้เนี่ยแหละ
ที่อาจจะอธิบายว่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิดซึ่งถ้าดูคลิปนี้เนี่ยก็
ไม่รู้เขาจะเป็นยังไงผมไม่ทราบแหละแต่นี่ผมพูดความจริงผมนาย
คุณทวีต้องดูด้วยค่ะ อ่า กำลังจะบอกว่านี่ไงคะ ดูไปดูผมผม เข้าใจนะ
ก็จะมีตัวละครที่คุณทวีพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ในข่าว
ก็จะมีรถคันหน้ามีรถคุณทวีมีตำรวจเห็นไหมคะ
แล้วก็จะมีคน คันหน้ามาจอดทีหลังมาทีหลัง
เห็นเมื่อกี้ตอนแรกไหมเพิ่งเข้ามาฮะ แล้วก็จะมีที่เขาเข้าใจว่า
เนี่ยให้ไปขวางเอาไว้อ่าเขาเข้าใจว่าอาจจะมีการหนีคุณ
ดูนี้อะเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเงียบดูพร้อมกันก่อนค่ะ อุ้ยได้ไงเนี่ย โอ้ ย น้าไม่ดูเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ดูให้จบ ก่อนค่ะคุณ ทวีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะฟังก่อนค่ะ อุ้ยได้ไงเนี่ย ทำอะไร เฮ้ยมันเกิน ไปแล้ว ดูดิ มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันต้องชนเรือเขาดีไม่ชนดีไม่ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้ยเฮ้ย นี่แล้ว นั่นแหละเนี่ยจอดเชิงสะพาน เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จบแล้วแป๊บเดียว ค่ะแป๊บเดียว แล้วเมื่อกี้ภาพนั้น
รถนั่นเข้ามาจอดข้างหน้าผม เมื่อกี้ไม่เห็นแล้ว นั่นแหละ นี่แหละไอ้ที่ขับไปตามรถคันนั้นอยู่ตรงนั้นในใกล้ๆนั่นแหละ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ไอ้รถที่จอดอยู่ในแล้วบีบจอดท้ายอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วบีบแกนะก็ คิดว่าไอ้เด็กที่ผมเห็นอยู่นะนะ รถคันนี้ตอนท้ายน่ะ
แล้วหาไม่เจอหารถไม่เจอหาเด็กไม่เจอเห็นรถจอดตรงนั้น
ผมเลยขับถอยตามไปจอดตรงนั้นแล้วบีบแกให้ไปรีบลงส่งโรงพยาบาล
นี่แหละฮะเหตุการณ์ ไม่ใช่ขับหนี แล้วจอดนานๆเลย

แล้วก็ไม่ไปผมก็ถอยรถกลับมาอีก มาจอดที่เก่าอีกคุณทวี
เดี๋ยวดิฉันอธิบายบ้างคือถ้าตามคลิปเมื่อกี้เนี่ยมาจากอธิบาย
ที่คุณทวีพยายามจะอธิบายอยู่แล้วนะคะว่ามันมีตัวละครตามที่เขาพูดกัน

ค่ะแต่ว่า เมื่อเมื่อมันมีคู่ขัดแย้งมันควรจะมีหลักฐานกลางไงคะ

ยังอะแล้วไปจอดท้ายรถได้ไหมไม่ได้ขับหนี
อันนี้คือช็อตหนึ่งที่คุณทวีเรียกหาเมื่อสักครู่นี้คือช็อตตอนที่รอรถ กู้ภัยมาจำได้ไหมคะ
ช่วงแรกที่เราใช้ที่คุณทวีจอดหันหัวไปทางนี้แล้วรถกู้ภัยมาหันหัวทางนี้จำได้ไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงคืออยากจะดูช็อตนี้อีกใช่ไหมคะ
ไม่ต้องดูแล้วแหละรู้ แล้วเมื่อกี้เห็นแล้วนาย ไม่เอา แล้วนะ อ่า
ใช่ แล้วผมก็ไม่ไม่ยอมมาไม่ยอมไปนะ
นี่ซ้ำไปแล้ว ผมมาที่รถ แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง คำถามคำถามคือ คำถามคือยัง

เดี๋ยวเราต้องไปเรื่องอื่นแล้วเดี๋ยวคุณทวีจะไม่ได้อธิบายประเด็นอื่น
ตกลงไม่คล่องใจ ตกลงไม่คล่องใจเรื่องของการตัดต่อภาพตัดต่อตอนแรกเนี่ย
ผมข้องใจตรงนี้ว่ามีโซเชียลเขาจะทำใครทำผมยังไม่รู้
แต่มันไม่ใช่เอาภาพติดต่อมาเอาภาพเอาภาพที่ผมเนี่ย ตามรถมอเตอร์ไซค์
แล้วตัดภาพตรงนั้นมาว่าผมหนี
รถตำรวจตามมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้หนี
ไม่เป็นไรอธิบายเราเข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์แล้วแต่

มีการติดต่อในโซเชียลอย่างนี้มีคนบอกผม
คือที่คุณทวีค่อนข้างจะมีอารมณ์ก็คือว่า
คนเอาไปบิดเบือนใช่ไหมอันนี้คือพยายามจะบอกแบบนี้
ไม่ใช่มีอารมณ์หรอกแต่เรารู้สึกว่าเราเสียหายอย่างมากมาย

เรารักษาชื่อเสียงเรามากกว่าชีวิตของผมอีก

ผมจะรู้สึกอย่างไร ตอมใจอะไรแค่ไหนไม่เจออย่างนี้ฮะ
ผมต้องขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดนิวมติชนข่าวสด

ที่ผมแถลงแล้วเนี่ยให้ความเป็นจริงกับผมหมด

ที่ดูอยู่รายการนี้แฟนคลับผมเยอะ

ผมวันแรกที่เกิดขึ้นนะผมไปร้านหนังสือพิมพ์นะ

เช้าผมไปเลยผมต้องมีเขาแน่ๆผมรู้สึกมันผิดปกตินี่นะ
นะผมถามเจ้าของร้านสือพิมพ์
มีข่าวหรือเปล่าโอ้ยดังเลย
ผมไม่เห็นข่าวนะบอกเชื่อไหมบอก

ผมยังไม่สบายเออนะผมไม่พูดหรอก
วันนี้ผมแถลงข่าวแล้วดูข่าวนี้กันนะนั่นแหละของจริงของผม
เขาบอกไม่เชื่อแล้วคนรับรีไม่เชื่อหรอกผมเป็นอย่างนั้น

นั่นคนสนใจนะนะอยากรู้ว่า

เคยเห็นในทีวีออกรายการนะเป็นคนที่ทำเพื่อสังคม
ต่อต้านคอร์รัปชันอย่างแรงเลย จับเข้าคุกกันเยอะแยะเลย
เป็นคนจริงอย่างนั้นแฟนคลับเยอะนะ

คงเทพทอดผ้านะผมรู้เชิญทวีคุปทอดผ้านะ
ลงจากนั้นมานะเขาเป็นสภาพรู้ผมชื่อนี้

ชื่นชมที่คุณปราบคอร์รัปชันบอกมาจากไหนครับ
ผมมาจากกรุงเทพ อ๋อผมขอบคุณครับ ค่ะ
เขาเห็นชื่อผมประกาศเขาทอดผ้าเนี่ยเขาไปทอดผ้าเนี่ย อะ
เขาเห็นผมเขาพูดผมอย่างนี้เลย
ให้ผมตายไหนก็ได้นี่เยอะแยะบอกอย่างนี้

เขาสับสนนะว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นได้ไงทวี กลับมาข่าวนี้ก่อนคือ
แต่คุณทวีเขารู้ว่าไม่เชื่อ คุณอ่าคุณทวีจะบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อหรอกอ่าแต่ทีนี้ก็ไม่อยากให้เกิดการบิดเบือน
เรียนกลับมาก่อนคุณทวีปกติขออภัยนะคะเนื่องจากอาวุโสแล้วเนี่ย
แต่ว่าก็ยังอยู่ในแวดวงข่าวสารยังอยู่เป็นคนสาธารณะเนี่ยนะคะ

กำลังจะถามว่าผ่านโซเชียลมีเดียไหมดูดูจะมีดูจะมี
ผมไม่เคยดูเลยผมไม่เป็นด้วย
ผมไม่สนใจเลยเพราะว่าข่าวเท็จข่าวปลอมเยอะแยะเสียเวลา
ผมดูผมมีเวลาดูหรอก เวลาเป็นประโยชน์เยอะ แล้วแล้วใครเอา
แล้วใครเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าว่าโซเชียลพูดแบบนั้นโซเชียลพูดแบบนี้ให้ฟังคะ
จากสื่อเลยที่ถามผมโทรเข้ามาถามผม
หลังจากเกิดเหตุ จะสัมภาษณ์ผมค่ะ คนในครอบ
ผมบอกว่ามีอะไรไหมยังไงไหมเพราะผมไม่ได้ดู
เขาบอกเนี่ยมีการตัดต่อแล้วลงว่า
มีภาพตัดต่อว่า ผมเนี่ย
ตำรวจรถตามผมผมหนีอยู่รถตามผม
และภาพว่าผมเนี่ยหนีขับรถหนี
บอกผมมาอย่างนั้นผู้สื่อข่าวที่โทรมาจะสัมภาษณ์

ไอ้ที่ไอ้ภาพเนี่ยเป็นภาพที่
อยากบอกอะไรสำหรับคนที่ตามข่าวนี้อยู่บ้าง
เหลือนาทีเดียว

ผมซื้ออ่านทุกวันวันไหนผมไม่อ่านเนี่ยผมจะนอนไม่หลับ
เพราะผมต้องการข่าวสังคมเศรษฐกิจการเมืองดูแค่นั้นเอง ค่ะ
ผมยังอ่านอ่านเพลินถึงตีหนึ่งครับให้จบ

เมื่อมีมีข้อมูลมาอย่างนี้เนี่ย
นะที่ อ่านไปเมื่อกี้นี่แหละ นี่มี รถติดตาม ไปตำรวจมาเปิดกันอะ เข้าใจค่ะ หมดเวลาแล้ว
ให้ผมเปิดกระจกแล้วแล้วบอกว่าชื่อทวีไกรคุป
ผมเป็นคนไม่เคยอ้างชื่อไหนหรอกถ้าผมออกจากราชบุรีแล้วเนี่ยนะ
ผมพยายามไม่อยากให้คนรู้จักว่าผมชื่อทวีหรอก
ผมต้องการเป็นส่วนตัวของผมไม่เคยอ้างชื่อหรอก เข้าใจ
เป็นการ ป้ายสีผมทั้งนั้นทั้งตำรวจที่พูดนี้ด้วย ถือว่าวันนี้

เจ้าที่ฝ่ายฝ่ายสว่างไอ้อย่างนี้ด้วยนะกู้ภัยด้วยนะ
นะแบ็คเมย์ผมหมดเลยในข่าวอันนี้นะ
ถือว่าวันนี้ได้ใช้พื้นที่ในการอธิบายแล้วผ่านสื่อ

ขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีค่ะ